พี่น้องชาวญี่ปุ่นสองคนยังเด็กอยู่เลยเขาทะเลาะกัน

ว่าใครจะเป็นกรรมการหย่าศึกค่ะ

สุนัขจริงใช่ไหมไม่ใช่หมีใช่ไหม ไม่ใช่คุณพ่อ เขา เขาเล่น

คือภาพสองพี่น้องชาวญี่ปุ่นเขาทะเลาะกันอยู่
ก็ลงไม้ลงมือตามภาษาเด็กเห็นไหม
คนพี่จะชกต่อยคนน้องก็ไม่ยอม
นี่แล้วก็สุนัขสีขาวขนาดใหญ่นี่แหละค่ะ
ดูถ้าคนน้องเนี่ยโมโหมากอยู่นะเนี่ย
ใช่นี่ไงคือตอนแรกพี่จะทำร้ายน้อง
นี่นี่เห็นไหม สุนัขเขาก็แบบว่าพยายามรั้งเห็นไหมอ๋อ
พี่เขาทำอะไรน้องไม่ได้เลยน้องก็พยายามที่จะชกพยายามที่จะต่อยนะคะ
แล้วดูพี่ก็พยายามปัดสุนัขที่อยู่ที่แบบเกาะแข้งเกาะขาออกนะ
พี่เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ไงตอบโต้น้องชายไม่ได้ เดี๋ยวดู
สุนัขเห็นน้องเริ่มเยอะสุนัขก็มาห้ามน้องแทนหยุดลูกหยุดครับผม ดึง
นี่แหละพอน้องจะทำร้ายพี่สุนัขก็ห้าม
คลิปนี้เนี่ยหลายคนที่ดูอยู่ก็สร้างความประทับใจแล้วค่ะ
เพราะว่าสุนัข กรรมการยาศึกเนี่ย แสนรู้เหลือเกิน อืมครับ
แต่หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปไม่ถึงวันนะคุณ
มีคนมาชมเนี่ยมากกว่า สี่ ล้านครั้ง แล้วก็บางส่วนตั้งคำถามว่า
คลิปนี้คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นพ่อแม่เด็กหรือเปล่า
เป็นผู้ปกครองหรือเปล่าทำไมไม่เข้าหย่าศึกล่ะ
แต่ทำไมถึงเลือกที่จะถ่ายคลิปเอาไว้แทน

เห็นไหมพอพอมีคนตั้งข้อสังเกตคุณ
คือตรงนี้ คนก็รู้สึกว่าเออสุนัขน่ารักสืบสกุลยังแบบเออนั่นสิ
แต่เท่าที่ดูคนก็จะรู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมเด็กทะเลาะกันแรงจัง

ผมว่าทะเลาะจริงดูคนน้องดิ